ช่วงวันที่ห้าถึงเก้าเมษายน
มีใครไปนครราชศรีมาแล้วไปทานหมูกระทะบ้างไหมคะ

เพราะมันมีเคสว่าทั้งพนักงานและเจ้าของร้านร้านหมูกระทะ
ร้านนั้นสิบสี่ชีวิตติดโควิดสิบเก้า
แล้ววันนั้นวันเดียวเนี่ยมีลูกค้าไปกินเนี่ยค่ะ

ต้องเป็นพันคนแล้วไม่มีใครสวมหน้ากากอนามัย

ลูกค้าก็คือลุกไปตักเนื้อหมูตักผักตักอะไรเองอยู่แล้ว
คือหลายร้านบุฟเฟ่เนี่ยเราอาจจะเห็นว่ามีให้ใส่ถุงมือพลาสติก
แล้วก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเวลาไปตักอาหาร

พนักงานทุกคนไม่มีใครสวมหน้ากากอนามัยเลยนะคะ
แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่ามีบริการถุงมือพลาสติกให้ลูกค้าไปตักอาหารไหม
อย่างที่บอกนะคะล่าสุดเนี่ยมีการออกมาเปิดเผยจาก
นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ร้านหมูกระทะร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้กับสถานศึกษาหลายแห่งนะคะ
ลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มนักศึกษามาเยอะ
ช่วงเวลาที่มาเนี่ยเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่มีผู้ติดเชื้อ
มาที่ร้านด้วยเหมือนกัน ห้า เมษายน ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน คนนะคะ
บรรยากาศอย่างที่เห็นในภาพเลยว่าค่อนข้างแออัดนะคะ
ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชศรีมาบอกว่ากังวลมาก ครับ
เพราะล่าสุดเนี่ยเจ้าของร้านและพนักงานในร้านร้านนี้ ติดไปแล้วสิบสี่คน
คนแล้วนะคะส่วนกลุ่มลูกค้าอีกพันคนเจ้าหน้าที่บอกตามไม่ไหวจริง
เพราะไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างเพราะมีเป็นพันคนเลยวันนั้นน่ะ
เพราะฉะนั้นขอย้ำแบบนี้นะคะใครก็ตามนะคะที่ไปร้านหมูกระทะร้านนี้นะ
ตั้งแต่วันที่ห้าถึงเก้าเมษายน ติดต่อโรงพยาบาลในพื้นที่เพื่อตรวจหาเชื้อโดยด่วนเลยนะคะ

ใช่ถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่เปิดโล่งแต่ว่านั่งติดกันนั่งใกล้กันขนาดนี้
อย่างที่บอกพนักงานติดไปสิบสี่คนแล้วนะคะไม่มีใครสวมหน้ากากอนามัยเลยด้วย
ที่สำคัญคือดูจากวันที่เนี่ยห้าถึงเก้าเมษายนเนี่ย มันเกิด แบบทั่วประเทศ มันเกิดการระบาดแล้ว
ต้องระมัดระวังกันมากขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับที่เชียงใหม่นะครับเชียงใหม่วันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มอีกสองร้อยเจ็ดสิบรายนะครับ
ทำให้ตัวเลขสะสมในขณะนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด รายนะครับ
การตรวจค้นเชิงรุกแล้วก็การตรวจหาเชื้อกับประชาชนกลุ่มเสี่ยงเนี่ยตรวจไปแล้วประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน
สัดส่วนพบผู้ติดเชื้อคือประมาณร้อยละสิบนะฮะเชียงใหม่ตอนนี้ก็เยอะนะครับ
โรงพยาบาลสนาม ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษา ตอนนี้ต้องขยายเตียงเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย เตียงนะครับ
ผู้ป่วยล่าสุดตอนนี้มีอยู่เก้าร้อยคนมีทีมแพทย์นะมีนักจิตวิทยามาเยี่ยมมาพูดคุยกับคนติดเชื้อด้วย
เพื่อเยียวยาสภาพจิตใจด้วยนะครับ
หลังจากมีรายงานว่าหลายคนตอนนี้ก็เริ่มเครียด จากปัจจัยหลายอย่างส่วนใหญ่ก็กังวลเรื่องว่าเราจะรุนแรงไหม
เราจะเป็นมากน้อยขนาดไหนบางคนก็คิดถึงบ้านบางคนก็เครียดเพราะว่าถูกกักตัวในพื้นที่ที่จำกัดมาเป็นเวลานาน
นี่คือสถานการณ์ที่เชียงใหม่นะครับเพราะว่าระบาดแต่ละระลอกเนี่ยนะนี่ระลอกสามนะฮะ ค่ะ

ใช่เพราะว่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองท่องเที่ยวอะค่ะ
แล้วพูดถึงท่องเที่ยวเนี่ยสงกรานนี่สงกรานปีที่สองนะฮะ

นี่คือจังหวัดเชียงใหม่ในสงกรานวันนี้ปีนี้นะครับ
เป็นภาพที่ไม่คุ้นตาจริงต้องใช้คำนี้นะคะ

คูเมืองคือสถานที่เล่นสงกรานสนุกที่สุดที่หนึ่งดิฉันกล้าพูด
มีไหมโล่งอย่างนี้นี่คือวันถ้าจะมีอย่างนี้คือวันที่เลิกแล้วสงกรานเลิกแล้ว
ใช่ค่ะแล้วยังเก็บของไม่หมดแค่นั้นเอง

ห่วงประตูท่าแพ้ต่างในวันนี้เงียบนะครับทุกผู้ชมครับ
พิษโควิดเนี่ยทำให้เม็ดเงินการท่องเที่ยวช่วงสงครานในเชียงใหม่เนี่ย
หายไปเกือบ สามพัน ล้านนะครับ นายพันลบแซ่จิวนายกสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ โอ้ย
บอกว่าการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ช่วงสงครานปีนี้ได้รับผลกระทบหนักมาก
จากเดิมคาดว่าเงินจะแพร่สะพัด สองถึงสามพัน ล้านบาทนะฮะตอนนี้กลุ่มบริษัทห้างร้าน
ที่มีแผนจะมาประชุมจะมาท่องเที่ยวเนี่ย ถามว่ายกเลิกเท่าไหร่ที่เชียงใหม่
ท่านนายกสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าอ๋อยกเลิกร้อยเปอร์
คือไม่ต้องถามเลย ยกเลิกหมดเลยนะครับ กลุ่มนักท่องเที่ยวที่ยกเลิก อืมค่ะ
หรือว่าเลื่อนไปเนี่ยก็มีอีกประมาณสักร้อยละแปดสิบนะฮะจากร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มาเลยเนี่ยร้อยละ
คือเลื่อนนะครับก็ถือว่าเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้น
เลื่อนแล้วก็ต้องรอดูว่าเขาจะมาได้เมื่อไหร่ด้วยนะครับ
จากนี้ก็ต้องเดินหน้าอัดแคมเปญต่างอย่างหนักนะครับ
แต่ยอมรับว่าสถานการณ์ในขณะนี้เนี่ยคาดเดาได้ลำบากมาก
ว่ามันจะกลับมาได้เมื่อไหร่อย่างไรนะครับ
จากภาพบรรยากาศสงครานปีนี้อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
คือเขาเตรียมงานกันไว้ก่อนหน้านี้นานแล้ว
แต่พอถึงช่วงใกล้สงกรานมันพีคขึ้นมา

ก็ต้องยกเลิกกันหมดเรื่องการเดินทางหรือว่าการมาเที่ยว

จากจุดที่เขาจะเล่นน้ำหรือว่าทำบุญกันเป็นประจำนะ
คนในพื้นที่ก็ยังไปทำบุญไปเที่ยวอะไรไม่ได้ด้วยนะ

ไปดูตลาดนะไปดูตลาดนะฮะ
ตลาดวโรรสนะตลาดต้นลำไยตลาดนวรัฐ
ปกติไปเชียงใหม่เนี่ยเล่นน้ำสงกรานเสร็จอะไรเสร็จ

ใช่ค่ะ ช้อปปิ้งแหละ นะฮะ
ที่ตลาดเนี่ยนะครับ ตลาดวโรรสนี่ตลาดต้นลำไยตลาดนวรัฐ

คือเราไปเจอคุณป้าแม่ค้าคนหนึ่งนะท่านผู้ชมคุณรัชพร

ป้านางป้านางเนี่ยนี่ฮะแกขายเสื้อลายดอก
อ่าโอ้โหแหม่สงกรานต์ขาดไม่ได้อะ

ก่อนหน้านี้สัญญาณนี้ดีมาก

มาถึงขายได้ขายได้พันตัว

โควิดพีคขึ้นมามีคำสั่งยกเลิก

อยากให้ภาครัฐหามาตรการเยียวยาให้หน่อย

เมื่อสมัยก่อนน่ะ
ตัวหมื่นตัวนี่มันพอขายปีหนึ่ง

ครับ ขายไปสักพันตัวเนี่ยเนี่ย

ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับคุณป้าแล้วก็ทุกท่านนะครับ